คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้ลักพาตัวไม่ได้
เพราะว่าพนักงานขายมือถือเนี่ยเธอเป็นสาววัยกลางคนแล้ว
แต่ทีนี้ค่ะผู้ชายชายชะลาแล้วแหละ
มาที่ร้านมือถือเอ้าลักพาตัวเหมือนข่าวก่อนไม่ได้
แต่ไปปีนไปบีบก้นผู้หญิงเขาให้
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดจับได้แบบชัดเจนเลยค่ะ
หลังจากบีบก้นเสร็จนะยังยิ้มให้แล้วก็เดินหนี
ยิ้มให้นี่ไม่ใช่ผู้หญิงยิ้มนะผู้ชายชะลา
ยิ้มแล้วก็เดินหนีไป
เนี่ยค่ะผู้หญิงเสื้อสีชมพูชมพูแดงเนี่ย
คือผู้เสียหายและเห็นลูกศรนั้นไหม
ดูสิเขาเข้ามาทางด้านหลังแล้วย่อลงนิดนึง
แต่ไอ้ที่ยาวออกมาเนี่ยโอ้โหเป็นมือแม่นาคเลยอะ
คือมาบีบก้นบีบก้นผู้หญิงแบบนี้
หลังจากนั้นค่ะก็ออกจากร้านไปเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันพุธที่ผ่านมา
แต่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้
ทีนี้นักข่าวของเราค่ะก็เลยลงพื้นที่

อยู่ที่ตำบลหนองขามที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
นักข่าวเราไม่ได้ไปซื้อมือถือไม่ได้ไปอะไรนะ
แต่จะไปคุยกับผู้เสียหาย
ผู้หญิงคนนี้ค่ะไปเจอเธอด้วยนะ
พาเราไปดูจุดที่เกิดเหตุแล้วยืนให้ดูเลย
ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเธอยืนอยู่ตรงนี้หันหน้าไปทางนี้
แล้วชายสาราคนนั้นเขาเข้ามาทางไหนทำอะไรยังไง
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะคนในร้านก็มีอยู่เยอะ

แต่ว่าชายสูงวัยคนนี้เขาก็เดินเข้ามามาป้วนเปี้ยนมาวนเวียนอยู่
อาศัยจังหวะตอนที่ตัวเธอหันหลัง
แล้วก็ปรีมามาบีบก้นหนึ่งครั้งแล้วก็ยิ้มให้
แต่ทีนี้เธอบอกว่าแค่โดนแบบนี้เธอเจ็บใจแล้วนะ

ไปถึงที่โรงพักไปบอกตำรวจ
แทนที่ตำรวจจะรับแจ้งความตำรวจก็บ่ายเบียง
แล้วตำรวจก็ถามว่าคนร้ายเขาเป็นยังไง
ชื่ออะไรนามสกุลอะไรเอาแล้วผู้เสียหายจะรู้ไหมอะ
คือข้อมูลของคนร้ายต่างแทนที่ตำรวจจะไปสืบหาไม่

ทีนี้ค่ะพอเรื่องเป็นแบบนี้แล้วทางผู้เสียหายเองเนี่ยนะ
เขาฝากไปถึงลุงชราคนนี้
อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ
เนี่ยดูตัวฉันน่ะไม่ใช่สาวแล้ว

ไม่ว่าจะหญิงกลางคนหรือว่าหญิงสาวยังไงก็ตาม
แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่เธอฝากไปถึงตำรวจในพื้นที่

บอกว่าอยากให้เร่งติดตามจับกลุ่มตัวตะลุงคนนี้